ชุมพรนะครับคนร้ายหนุ่มใส่ชุดพนักงานส่งอาหาร
แล้วก็ใส่โม่งดำปกปิดใบหน้านี่คุณ
บุกเดี่ยวครับใช้อาวุธปืนจี้พนักงาน
ร้านขายทองกลางห้างบิ๊กซี
ใช้เวลาเพียงสองนาทีกวาดสร้อยทองรูปภัณฑ์ไปเท่าไหร่รู้ไหมฮะ

ก็เลยเป็นภาพนี้พนักงานคือค่อยหยิบสร้อยมา

โอ้โห แล้วสวมเสื้อคุมแบบนี้สวมโม่งมาแบบนี้
บุกร้านทองแบบนี้นะฮะ
นี่แหละครับภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านทอง
ห้างทองเยาวราชสาขาบิ๊กซีอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
จับภาพนาทีที่คนร้ายผู้ชายอายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นเสื้อของพนักงานส่งอาหารยี่ห้อดังนะครับ
ใส่กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบใส่โม่งสีดำ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ
จากนั้นก็ล้วงเอาอาวุธปืนออกมาจากถุงฮิ้ว
จี้พนักงานร้านทองสามคน

เอาสร้อยที่แขวนโชว์ด้านหลังมาใส่ถุงฮิ้วสีน้ำตาล
ซึ่งมีสร้อยทองน้ำหนักหนึ่งบาทจำนวนยี่สิบเส้น

คนร้ายได้ทองไปแล้วรีบเดินออกจากร้านและออกจากห้างทันทีนะครับ
ทีนี้ตำรวจต้องตามไล่ล่าตัวคนร้ายแล้วฮะ
ตำรวจสพเมืองชุมแพรเข้าตรวจสอบ
หลักฐานยังจุดเกิดเหตุร้านทองแห่งนี้ทันที
คาดว่าคนร้ายรายนี้เตรียมการมาเป็นอย่างดีนะคุณนะ
แล้วก็น่าจะมาดูลาดเหลาไว้ก่อนแล้ว
คนร้ายลงมือก่อเหตุอย่างใจเย็นครับ
ใช้เวลาเพียงสองนาทีเท่านั้นเองนะฮะ

นะครับความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกพานุเดชณพัทธลุง
รองผู้การตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร
เปิดเผยนะครับว่าห้างสรรพสินค้าในจุดเกิดเหตุเนี่ย
มีลูกค้ามาเดินหาซื้อสินค้าค่อนข้างน้อย
ร้านค้าก็ปิดตัวลงจำนวนมาก

ทำให้คนร้ายฉวยโอกาสก่อเหตุนะครับ
แล้วก็เชื่อว่ามาดูลาดลาวไว้แล้วล่ะ
เห็นอะไรที่มันเป็นปัจจัยที่ทำให้น่าจะก่อเหตุได้
หลังก่อเหตุหลบหนีไปอย่างง่ายดาย
แต่ว่าตำรวจจะสนทิกำลังลงพื้นที่ติดตาม
สอบพยานบุคคลเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดทั่วห้าง
และตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีนะครับ
พร้อมกับตรวจสอบรายชื่อพนักงาน
ของบริษัทรับส่งอาหารเจ้าดังนี้ด้วยเสื้อสีเขียวเนี่ยนะฮะ

และที่ลาออกไปแล้วเพื่อเรียกมาสอบเป็นรายบุคคลด้วยนะครับ
ตอนนี้ตำรวจนำตัวบุคคลต้องสงสัยมาสอบแล้วหนึ่งราย
ซึ่งรายนี้ไม่ได้เป็นพนักงานส่งอาหารเสื้อเขียวนี้นะฮะ
แต่มีลักษณะท่าทางรูปร่างคล้ายคนร้ายเป็นอย่างมากนะครับ
เป็นคนในพื้นที่ใกล้จุดเกิดเหตุ
แต่ว่าผู้ต้องสงสัยยังให้การปฏิเสธตำรวจก็ต้องปล่อยตัวไปก่อนแล้วครับ
และจะรวบรวมพยานหลักฐานอื่นมาประกอบ
หากใช่ผู้ต้องสงสัยบรายนี้จริงก็จะออกหมายจับ
และนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ